โดยเฉพาะตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายจุดในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ โดยเฉพาะตอนบน
ถึงตอนกลางมีฝนตกลงมาอย่างหนักเลยทีเดียว

ตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นมา

จนขณะนี้เองกลุ่มฝนยังคงตกกระจายตัว

ได้คาดการณ์ไว้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา

ในทิศทางไหนเราจะมาตรวจสอบกันนะครับ

เป็นภาพถ่ายดาวเทียมครับแสดงกลุ่มก้อนเมฆ
ก่อตัวขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา

สังเกตว่าบริเวณพื้นที่อ่าวไทย
ตั้งแต่ช่วงเช้ามีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆ

มีทั้งกลุ่มเมฆสีขาวก็คือกลุ่มเมฆธรรมดานะครับ
สีเหลืองสีแดงคือกลุ่มเมฆฝน
มีทิศทางเคลื่อนที่ไปฝั่งตะวันตก

สังเกตว่าพื้นที่ที่กลุ่มเมฆเหล่านี้นั้น
ปกคลุมเต็มก็คือในบริเวณพื้นที่

พื้นที่ภาคตะวันออกนะครับนี่
เหตุหลักที่ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้น

ในวันนี้แน่นอนครับกลุ่มฝนเหล่านี้นั้น

หย่อมความกระบุฏอากาศต่ำที่มีการก่อตัว

มีการดูดเอากลุ่มฝนที่อยู่ในรอบ
โดยเฉพาะกลุ่มฝนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
เข้ามาสู่จุดศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว
ทางตอนล่างมีฝนตกเกิดขึ้นนะครับ
หลังจากรวบรวมกลายเป็นกลุ่มก้อนเมฆ
กลุ่มใหญ่แล้วก็มีทิศทางมุ่งหน้าไปฝั่งตะวันตก
เข้าสู่บริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคใต้ของไทยเรานะครับ
ก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์นะครับว่ากลุ่มฝนกลุ่มนี้นั้น
เคลื่อนที่เข้าปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในช่วงวันพฤหัสบดี
แต่ว่าตอนนี้มีการเคลื่อนที่เร็วกว่ากำหนด
เพราะว่ามีไซโครนหนึ่งลูกเกาะตัวขึ้นในบริเวณอ่าวเบงกอ
ซึ่งเป็นไซโคนที่พัฒนามาจากดีเปรชั่นที่ก่อตัวมาหลายต่อหลายวันก่อนหน้านี้
ดังนั้นกลุ่มฝนกลุ่มนี้เองจึงมีทิศทางถูกดูดเข้าสู่จุดศูนย์กลางของไซโคลนที่ก่อตัวในบริเวณดังกล่าวนะครับ
ซึ่งขณะนี้เองกลุ่มฝนกลุ่มนี้ก็ค่อยเคลื่อนตัวข้ามพื้นที่ภาคใต้ของเรา
ลงสู่บริเวณอ่าวเบงกอเข้าสู่จุดศูนย์กลางของไซโครนลูกนี้
โดยจากการตรวจสอบทิศทางของไซโครนลูกนี้มีการคาดการณ์ว่า
จะค่อยเคลื่อนที่เรียบตามแนวชายฝั่งทางทิศตะวันออกของประเทศอินเดีย
แล้วค่อยเลื่อนต่ำลงมาในบริเวณทางตอนล่าง
หลังจากนี้บทบาทของไซโครนลูกนี้
ก็จะส่งผลต่อลักษณะอากาศของเมืองในของเราน้อยลง
ส่วนนี้คือหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่ากลุ่มฝนที่ก่อนหน้านี้
มีการเคลื่อนที่จากบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างเคลื่อนที่เข้าสู่อ่าวไทย
แล้วก็เคลื่อนที่ข้ามจากเมืองไทยของเราเข้าสู่บริเวณพื้นที่อ่าวเบงกอต่อไป
หลังจากนั้นสิ่งที่น่าจับตามองก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตก
อาจจะมีฝนตกหลังจากนี้ต่อไปครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเมืองไทยของเรากันบ้างนะครับ
จากตอนนี้เองจากการตรวจสอบลักษณะการตกของฝน
ยังมีโอกาสตกไปจนถึงกลางดึกนี้นะครับ

อยากให้คุณผู้ชมได้ดูกราฟิกต่อไปนี้นะครับเป็นกราฟิกการเคลื่อนตัวการคำนวณการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนหลังจากนี้เป็นต้นไป
สีเหลืองคือบริเวณที่มีฝนตกหนักนะครับสีเขียวลองลงมาสีฟ้าก็คือมีฝนที่อ่อนกำลังนะครับ
พบว่ากลุ่มฝนตกหนักกลุ่มใหญ่เลยทีเดียวนะครับมีลักษณะการเคลื่อนที่ เข้าสู่บริเวณพื้นที่อ่าวไทย
แล้วก็เข้าปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็มีกลุ่มฝนที่ตามมาเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่องนะครับ
คาดการณ์ว่ากลุ่มฝนเหล่านี้จะเคลื่อนที่เข้าปกกลุ่มแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงกลางดึกคืนนี้ก่อนที่จะออกจากเมืองไทยของเราไปนะครับ
หลังจากนี้ฝนจะน้อยลงนะครับฝนที่ตกมาในวันนี้นั้นจะถือว่าเป็นปัจจัยตัวสำคัญที่ทำให้อากาศในหลายพื้นที่เย็นลงนะครับ
ตอนนี้ฝนลดลงไปตกบริเวณทางตอนล่างแทน
เพราะว่าขณะนี้เองมูลอากาศเย็นจากประเทศจีน
มีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้บริเวณทางตอนบนนั้น
หลังจากนี้เป็นต้นไปอากาศก็จะเย็นอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะต้นสัปดาห์หน้าคาดการณ์ว่าจะแผลลงมาปกคลุม
ในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ช่วงนี้อากาศแปรปวนบ่อยยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพ
รวมถึงตรวจสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วย

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีนะครับ